วันนี้ไปดูเคล็ดลับพิเศษของดาวยิงบราซิเลียนที่มาสร้างชื่อในไทยพิมพ์ลีก
การเป็นดาวสันโวในฤดูการที่ผ่านมาติดตามได้จากรายงานครับ
ตอนสุดท้ายเราพบกับบรรดาดาวยิงสัญชาติแซมบ้าที่ย้ายเข้ามาสร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการฟุตบอลไทยลีก
ตั้งแต่อดีตกับเนฟาเบโนของชนบุรีหรือโจเซคาราลาซินวาของยาสูบ
รวมถึงในยุคปัจจุบันกับเดียโก้หลุยซันโตของบุรีรัมย์ที่เป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาล
เดี๋ยวก็ยอมรับว่าปัญหาใหญ่คือหลายสโมสรมักใช้กองหน้าต่างชาติที่สามารถการันตีจำนวนประตูได้
ทำให้ดาวยิงชาวไทยไม่ค่อยรับโอกาสเท่าไหร่
สำหรับเขาแล้วสิ่งสำคัญสำหรับกองหน้าที่ต้องการทำประตูอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะชาวไทยก็คือเรื่องของสมาธิและต้องครบเครื่อง
สิ่งสำคัญที่สุดการเล่นในเกมเวลามีบอลหรือไม่มีบอลต้องคิดว่าจะทำอะไร
นี่คืออุปสรรคสำคัญ ที่ นักเตะ ชาวไทย ไม่ สามารถ ทำประตู ได้อย่าง ต่ อเนื่อง ขณะที่กิเบโตมาเชน่าที่กดไป ยี่สิบเอ็ด ลูกก็บอกว่าสภาพแวดล้อมของประเทศบราซิลนั้นทำให้นักเตะหลายคนจำเป็นต้องเล่นฟุตบอล Concentração dentro do jogo, porque às vezes um atacante ele pode estar bem no jogo, mas às vezes
ทำให้หลายคนต้องเลือกจะเป็นกองหน้าเพราะการยิงประตูได้มากอาจทำให้ได้เงินมากขึ้น
และสิ่งสำคัญที่กองหน้าต้องมีก็คือความกระหายในการทำประตู
ต้องมีอีโก้และความเห็นแก่ตัวในบางจังหวะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ดาวยิงชาวไทยหลายคนยังไม่มี
ไปกันที่รองดาวสันโวปีนี้อย่างเคยตั้งซินวาที่ค้าแข้งในไทยมาเป็นระยะเวลานาน
จนถึงปัจจุบันเจ้าตัวก็ใกล้จะยิงครบหนึ่งร้อยลูกในไทยลีกแล้ว
ตันบอกว่าบราซิลคือต้นตำรับของฟุตบอลในเกมลุกทำให้นักเตะในตำแหน่งกองหน้านั้นมีมากมาย
แต่กองหน้าไทยเองก็มีหลายคนที่ทำได้ดีอย่างเช่นมุ้ยธีรสินที่เคยเป็นดาวสันโวพร้อมกับตัวของเครตัน
เมื่อปี สองพันสิบสอง หรือธนาชนะบุตรที่ยิงถึง ยี่สิบหก ลูกในดิวิชั่นหนึ่งปีนี้
หัวหอกจากเมืองทองยังเสริมอีกว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้
เพราะว่าทีมไทยยังมีกองหน้าอีกหลายคนทั้งชนะนันอดีศักดิ์ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจังหวะ
ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะมีนักเตะไทยที่ยิงประตูได้มากมายจนกล้าขึ้นเป็นดาวสันโวก็เป็นได้
ปัจจุบันการควานหาเพชรเม็ดงามในวงการฟุตบอลไทยนั้นไม่ง่าย
โดยเฉพาะนักฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้าแต่อนาคตยังมีสิ่งที่สวยงามรออยู่
ในอนาคตหากเรายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเราอาจได้เห็นนิวปิยพงศ์หรือนิวเกียรติศักดิ์ในชุดทีมชาติไทย
พร้อมกับยิงประตูแบกความฝันของชาวไทยทุกคนที่ต้องการเห็นธงไตรรงค์ไปโบกในเวทีฟุตบอลโลกได้สำเร็จ